เอาละครับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมต้องฟังให้ดี
แล้วก็ดูรายงานพิเศษต่อไปนี้นะครับ

คุณมารสิริกล่อมแก้วจะพาคุณผู้ชมไปดู

เขาใช้เวลาหลังเลิกงานเพียงวันหนึ่งเนี่ย

เอาเวลานี้แหละครับไปขายหมูปิ้งนะครับ

เขาบอกว่ากำไรรายได้จากการขายหมูปิ้ง

มากกว่ารายได้ประจำด้วยซ้ำไป

หมวดเล็กหรือเรือโทภูลศักดิ์ธรรมเที่ยง
เจ้าหน้าที่แผนกธุรการกรมเจรทหารเรือ
อดเครื่องแบบมาเป็นพ่อค้าหมูปิ้ง

หมวดเล็กใช้เวลา ห้า ชั่วโมงหลังเลิกงาน
ขายหมูย่างหน้าประตูนันทอุทยานสโมสร
เรียกได้ว่าเป็นทำเลทองเลยนะคะ

เมื่อหมดวัตถุดิบต่อวันที่ สามร้อย ไม้

ลงทุนรวมอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อย บาทต่อวัน
กำไรวันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ

กำไรก็อยู่ในขั้นที่ว่า
ครอบครัวอยู่ได้สบายกว่า

ต้องมียืมเงินพี่บ้างน้องบ้างอะไรเงี้ยแต่

แล้วก็ดีขึ้นมา อันดับหนึ่งฮะ

ลูกสาวคนโตกำลังจะเข้ามหาวิทยาลัย

ขาย หนึ่งถึงสอง เดือนก็คืนทุนแล้วค่ะ
เตรียมขยายธุรกิจให้ภรรยาออกจากงานประจำ

ขายในตลาดกลางคืนทั่วกรุงเทพ
โดยซื้อรถมือสองมาแล้วคันละ สามหมื่น
หวังเพิ่มยอดขายเป็นสองเท่าค่ะ

อยู่ที่เนื้อหมูที่หมักกับนมสดสูตรเด็ด

ซื้อทีประมาณสี่ไม้ห้าไม้ครับ

สำหรับหมูปิ้งนมสดของหมวดเล็กนะคะ

ขั้นต่ำอยู่ที่ สองร้อยถึงสามร้อย ไม้
ราคาเหมาก็อยู่ที่ สองถึงสามพัน บาท

ทั้งในเขตกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลค่ะ
มาสิรีกล่อมแก้วข่าวเทวรัฐทีวี